ศีรษะสีเขียวมาเป็นใส่ศีรษะสีทอง ถ้าท่านทราบแล้วตอบให้ผมฟังด้วย ต้องมีข้อหนึ่งอะครับ

จะต้องเฉลยมาเป็นข้อหนึ่ง

ครับ เขาจะทำสำเร็จหรือไม่และพี่ป๋องจะช่วยสำเร็จหรือไม่ในวันนี้

วันนั้นพระจันทร์จะเปลี่ยนจากสายศีรษะเขียวซึ่งเป็นนาคที่ดุ
ใส่อารมณ์มากเหลือเกินเป็นสีทองเพื่อให้ดูผ่องใส
ดูสวยสดโดยสง่ามีความน่ารักมีความสวยงามบันดังปานเพชร มือที่ถืออาวุธก็ไม่ถืออาวุธครับ
พัดด้ามจิ้ว มาใส่พวงมาลัยคล้องข้อมือให้สวย ตัวก็ปรุงน้ำหอมประทิ่นกลิ่นงามอย่างดี แล้วลงไปหานางสีดา
เพื่อจะเกี้ยวพาราสีให้นางสีดารักนั่นเอง
ครับ ทศกัณฐ์ใส่ศีรษะทองหรือหน้าทอง มีอยู่ครั้งเดียวครับ
นั่นคือตอน ทศกัณฐ์ลงสวน

รักนางสีดา ใช่ ลงไป เกี่ยวหรือไปรัก นางสีดาปรากฏ
เป็นข้อที่เราตัดแต่แรกเลยใช่

นั่นหมายความว่า
หนึ่งแสนบาทวันนี้นะฮะ

เข้าไปอยู่ในหัวใจของคนไทยทั้งประเทศนะครับ

คือจะนึงก็โล่งนะเมื่อกี้ก็แบบ

พี่ป๋องตีไหลแล้ว ปั๊มใช่ ว่ะ ผมก็เฮแล้วเฮแล้วตี ไหลแล้วว่า ตีไหลแล้วว่าเฮ้ย เออ

สองเลยนะฮะ แต่สนุกมากครับสนุกมากไม่เป็นไรครับ
ถือว่ามาหาประสบการณ์ได้ความรู้เยอะแยะเลย เออ
แล้วก็ลุยมากเลย นะฮะ เจ็บอีกนาน

ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ

วัสดิ์ครับ สวัสดีครับ ผู้ช่วยเราสามคนพร้อมแล้วนะฮะ
คุณสมจิตหมอเพื่อนและน้องเชอรี่

ชอบพี่ได้ไหม โอ้

ก็กดเบอร์มาเดี๋ยวพี่กดเบอร์เมียเขาให้เลย